มากันที่เรื่องของไดโนเสาร์กันบ้าง
ก่อนหน้านี้ประเทศไทยขุดพบไดโนเสาร์เหมือนกัน

เขาก็เลยมีโครงการจะพาไดโนเสาร์ไปเยือนถิ่นที่อื่นๆบ้าง

ไปยังไงเป็นการจัดนิทัศกาลนะคะ
ระหว่างจังหวัดกาลสินและจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ครับ
นายชูชาติกีฬาแปลงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เป็นอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะนายราเมฆพรมเย็น
รองผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้
และผู้อำนวยการสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ
ร่วมเป็นประธานแถลงข่าวเปิดนิทัศกาล
แลกเปลี่ยนเรียนรู้พิพิธภัณฑ์เครือข่ายไดโนเสาร์กาลสิน
เยือนถิ่นสองแควร์ชื่อดีมากนะคะ
นิทัศกาลเป็นบริเวณศูนย์การเรียนรู้
พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเทศบาล
นครพิษณุโลกค่ะเป็นความร่วมมือกันนะคะของหลายพื้นที่ทีเดียว
เพื่อที่จะเผยแพร่ให้บริการความรู้ด้านธรณีวิทยาซากดึกดำบัน
และเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้บริการความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของไดโนเสาร์งานนี้จัดขึ้น สิบ วันเต็ม
มิถุนายนนี้ที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้
พัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเทศบาลนครพิษณุโลกค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะมีการนำโครงกระดูกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่
ภูเวียงโกโซรัสสิรินทรเน่
โครงกระดูกสยามโมไทรนัสอีสานเอนซิสมาจัดแสดง
พร้อมนิทัศกาลการเรียนรู้เรื่องธรณีวิทยาและก็ซากดึกดำบัน
ผ่านกิจกรรมต่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการจำลองขุดค้นไดโนเสาร์
อันนี้เด็กนักเรียนอาจจะสนใจนะคะจะเป็นภาพโครงกระดูกที่อยู่ในดิน
แล้วก็จะมาใช้พู่กันหรือว่าอะไรที่มีลักษณะคล้ายๆแปรงปัดๆดู นะคะ นิทรรศการครับ
อีกหนึ่งนิทรรศการก็คือนิทรรศการการขุดค้นฟอสซิลไดโนเสาร์ในประเทศไทย
ก็ไปชมกันได้นะคะใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ
อาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ชมไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปที่กาลสิน
หรือว่าขอนแก่นนะคะแต่ว่าเขาพาไปให้ดูเลยถึงพิศนุโลก